ต่อกันที่ซานินิพาพรกันบ้าง
แต่เรื่องหัวใจหลายคนไม่ค่อยรู้ว่า
ตกลงน้องซานิคบใครคบผู้หญิงหรือคบผู้ชายหรือคบใครกันแน่

มากเลย เอวเหรอ? เป็นนักร้องหน้าใหม่อีกแล้ว

ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถ
ตอนนี้นอกจากการจับใบร้องเพลงของเธอแล้วแฟน
ก็ยังมีโอกาสได้เห็นฝีไม้ลายมือด้านการแสดงด้วย
รวมไปถึงตอนนี้ชิมมาแย่งงานพวกเรานะจ๊ะ

เจ้าตัวขออัปเดตผลงานเลยว่าตอนนี้ยังคงมีละครที่รอออนแอร์อยู่
รวมไปถึงงานพิธีกรที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนงานเพลงนะคะซานิบอกว่าคงต้องหยุดทำโปรเจกต์ไปช่วงหนึ่งก่อนละกัน
ด้วยว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ
แต่หากว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยแฟนได้ฟังเพลงใหม่เธออย่างแน่นอนค่ะ
คือเพลงเก่าก่อนหน้านี้ที่เป็นซิงเกิลออกมาคุณผู้ชม

ทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังแย้มถึงสเตตัสหัวใจ
บอกว่าตอนนี้ก็มีคนคุยแหละค่ะ
แต่ไม่ขอย้ำถึงสถานะแล้วกันว่าเป็นอะไรกัน
แต่ก็บอกไว้นิดนึงว่าอยากเก็บประเด็นนี้

เพราะว่าต้องการให้คนสนใจผลงานเธอมากกว่าเรื่องหัวใจของเธอค่ะ
ค่ะละครก็เรื่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะถ่ายจบไป

หนังก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะถ้ามีเวลา

อย่างที่รู้กันอะเนาะก็เลยยังแบบยัง
ยังไม่ได้ทำเพลงใหม่ใหม่ออกมาค่ะแต่ช่วงนี้ก็เป็นเพลง
สำหรับในหลวงโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยไม่มีค่ะ

เก่งขึ้นเยอะมากแล้วก็ไม่ต้องง้อใครแล้วด้วย
ลักษณะนิสัยเราเราไม่ต้องไปดูดวงก็ได้

จริงไม่ควรมีเพราะว่าเราทำงานเราทำงานตลอด
อย่างเงี้ยค่ะคืออย่างนี้คือมีคนคุยทุกเวลา
คือมีทุกช่วงอยู่แล้วไม่ได้ว่าแบบขาดคนคุยหรืออะไรอย่างนี้
คือแหมสามสิบเอ็ดแล้วต้องมีเลยบ้างแล้ว
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเปิดว่าโอเคคนนี้คือแฟน
คือหนูมาอยู่มาทำงานในวงการนี้
เรารู้สึกว่าการเรื่องมีแฟนให้เราพูดบ่อยมันน่าเบื่อ

ไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าโหเอาคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือออกมาก็ไม่ได้มีผลดี เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริง
ทุกเรื่องบันเทิงกด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการ ดีๆ อีกต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆอีกต่อไป